ในฐานะมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
หลังถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปชั่วคราว
เมื่อวานนี้แน่นอนแหละครับก็มีการประชุมกัน
คุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
เพราะว่าตอนนี้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ

ท่านนายกกำชับที่ประชุมว่าส่วนราชการต่าง
ต้องสร้างความเข้าใจเรื่องแผนบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ครับ
ให้ประชาชนได้รับทราบรวมถึงการให้บริการไฟฟ้าประปาแล้วก็โทรศัพท์
ท่านนายกบอกถ้าระบบมันล่มไปทั้งหมดเนี่ย
การสื่อสารแจ้งข้อมูลมันจะลำบาก
อาจต้องไปใช้วิทยุทรานซิสเตอร์ในการออกอากาศแจ้งเตือนประชาชนอีกทางหนึ่ง
เหมือนกับที่เคยใช้เมื่อปีห้าสี่นี่ครับ
วาทะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ดังนั้นเราต้องเตรียมแผนนี้ไว้ด้วย
ในกรณีที่อาจเกิดปัญหานายกบอกแบบนี้
หากระบบล่มให้ใช้ทรานซิสเตอร์ในการสื่อสารแจ้งข่าวกับประชาชน
สมัยปีห้าสี่ไอ้ตอนนั้นใครนะนายกยิ่งลักษณ์ก็สิ อ่า

ชาวเน็ต นักการเมือง คนดังในโซเชียลมีเดียรับลูกทันที ค่ะ
อยากจะทำตามท่านนายกเอาคนแรกก่อนเลยครับ

คุณหญิงหน่อยฮะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

โพสต์คลิปสาธิตการใช้ทรานซิสเตอร์ในการฟังข่าวน้ำท่วม
ใช้ยังไงอะใช้ยังไงคุณหญิงหน่อยไหนดู
หน่อยฮะ ทำอะไรทำอะไรเขาล่ะ
ยกบอกว่าถ้าไฟดับจะติดตามปัญหาน้ำท่วม
ให้ติดตามที่วิทยุทรานซิสเตอร์

ทำอะไรทำอะไรเขาล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ก็แล้วแต่ให้ฝ่ายความมั่นคงเขาพิจารณาดู

ที่เรียกมาแล้วครั้งคืนเปลืองข้าวด้วยนะ

หยอกหยิกหน่อยธรรมดาครับ

คุณสมชัยศรีสุธิยากร

และตอนนี้เป็นประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย
โพสต์ภาพถ่ายคู่กับทรานซิสเตอร์โอ๊บ
อาจารย์สมชัยยังมีอยู่นะ แล้วก็บอกข้อความเออ
ว่าฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจนี่ฟังข่าวน้ำท่วมอยู่ครับ อาจารย์ออส อาจารย์ออสอาจารย์วิรชัยพุทธวงศ์ครับ อาจารย์นี่โพสต์ภาพแบบนี้อาจารย์เคมีที่มอเกษตรครับ อามา ด้วยอ่า ทำไมแกจะมาผ่า ทรานซิสผ่าทรานซิสเตอร์เหรอหรือยังไง
อันนี้เป็นป้ายทางเข้ามเกษตรนะพี่เบิร์ต

ก่อนนี้เรารายงานบ่อยนะมเกษตรน้ำท่วมขัง

อาจารย์ออสเนี่ยเตรียมวิทยุทรานซิสเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ
พออาจารย์ออสกลับมาถึงบ้านโพสต์อีกครับคราวนี้

เป็นสาธิตวิธีการใช้เป็นยังไงอาจารย์ออสไหนสอนหน่อย

โอเค ครับปลอดภัยแล้วครับทุกทุกบ้านมียังครับ
คือทำให้มันดูเป็นแบบ วิทยุเก่าหน่อย
แล้วอาจารย์ออสบอกว่าแม่หายไป สามสิบแปด วันกลับมานี่ไม่ผิดหวังจริงๆ ค่ะ
คนในโซเชียลครับพากันไปหาซื้อเลยนะ

สองร้อยส่วนใหญ่ที่ส้มไว้เนี่ยราคาไม่เกินห้าร้อยที่วงกรอบไว้เนี่ยนะคะ

วิทยุวัวน้อยของพี่น้ำแข็งนี่เท่าไหร่จำได้ไหม
อันนี้ซื้อมาให้ลูกมาฟังนี่ก็เป็นพันอยู่
แต่คือมันแบบมีหลายโหมดมันมีโหมดวิทยุด้วย
อีกคนนึงอันนี้เป็นพ่อค้าขายเนื้อ

ทุกกระแสต้องมี ร้าน เขา แน่เออ บางโต แกเกาะทุกกระแสกระแสนี้แกมาไงเนี่ย มาไง อะทันทันไง เออนี่บอก
โอ้โหขายของได้ด้วยนะบางโตครับ ครับ
นี่ร้านอาหารเนื้อแท้ก็ขายเนื้อวัวเป็นหลักนะฮะ
ก็วัตถุประสงค์คือท่านอยากจะให้ติดตามข่าวสาร
ถ้าสมมุติว่าระบบการสื่อสารมันล่มจริงนะฮะ